สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะอยู่กับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ
ใช่ค่ะมาข่าวแรกก็มาประเด็นปลอมที่หลายคนพูดแล้วก็แชร์กันจนขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นดราม่าจริงเลยนะคะกับแฮชแท็กแก้วชอบของแบรนด์เนมค่ะ
แล้วบอกเลยว่าปลอมคนเขาดูออกนะถึงขั้นมีการนำภาพมาเปรียบเทียบนะคะ
ของแบรนด์เนมจริงจริงกับของที่น้องแก้วใช้หลายจุดเลยคือคนที่เขาใช้ของจริงเนี่ย
เขาบอกสังเกตตรงตัวอักษรของมัน
ของจริงเนี่ยจะตัวบางกว่าของปลอมจะตัวอ้วนกว่าก็มีหลายต่อหลายอย่าง
ตัวเองใช้ของปลอมไม่ว่าอันนี้คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะคะ
เขาบอกว่าเหมือนแก๊งตกทองอะเพราะอะไรวันเกิดเพื่อนในสมาชิกในวงเนี่ย
น้องแก้วก็ซื้อของแบรนด์เนมนี่แหละค่ะมีถ่ายคลิปด้วยนะเอาไปให้เพื่อนในวง
ว่าจะเป็นน้องปันน้องมิวสิกนะคะน้องออนอ่า
แต่ได้รับของขวัญวันเกิดที่เป็นของแบรนด์เนมจากน้องแก้วมาแล้วทั้งนั้นเลย
แล้วมันตกทองยังไงตกทองตรงที่ว่าพอถึงวันเกิดตัวเอง
เพื่อนที่เคยได้รับของขวัญแบรนด์เนมจากน้องแก้วเนี่ยก็พากันซื้อของขวัญแบรนด์เนมคืนแก้วไป
แต่มันติดตรงที่ว่าหลายคนบอกว่าแก้วขี้โกง
ซื้อของปลอมให้เพื่อนแต่เพื่อนอะซื้อของจริงให้แก้วเออ
แต่โอตะบางคนนะคุณผู้ชมที่ฉันพูดว่าบางคนนะออกมาปกป้อง
บอกว่ามันก็เป็นความชอบของน้องเขาใช้ของก๊อฟก็ดีราคาถูกแป๊บหนึ่งสติก่อนเอออันนี้ไม่ได้จะด่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าในเรื่องของ บี เอ็น เค หรือว่าแฟนคลับอะไรต่างๆนะหมายถึงใครก็ตามถ้า
ความคิดตักกะแบบนี้ดิฉันว่าควรเปลี่ยนความคิดใหม่นิดนึงนะคะ

ถ้าคุณบอกว่าเขาสบายใจที่จะซื้อของก๊อฟมาใช้

แล้วคุณไม่คิดถึงลิขสิทธิ์ของคนที่ออกแบบ
คนที่ดีไซน์ และผิดกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีกระแสคอมเมนต์บอกว่า อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย
แล้วทำไมสมาชิกในวงถึงทำซะเองนะคะมันขัดกับเรื่องลิขสิทธิ์
เราพยายามติดต่อแล้วอยากจะให้น้องแก้วกับทางทีมงานเนี่ยเขาออกมาบอกหน่อยว่าตกลงความจริงมันเป็นยังไง
เอ๊ะหรือว่าน้องแก้วจะโดนหลอกซื้อของปลอมมาใช้หรือเปล่านะคะก็ต้องรอฟังก่อนละกันว่าความจริงเป็นยังไงนะคะ
เย็นกันแล้วกันแต่ตอนนี้บอกเลยว่ามีแฮชแท็กมาช่วย support น้องแก้วและบอกว่ารู้ใช่ไหมว่ารักแก้วนั่นเองนะคะ
ก็รอดูต่อไปแล้วกันนะแต่ยังไงก็ตามเราไม่สนับสนุนให้ใช้สินค้าลอกเลียนแบบนั่นเองนะคะ ต้อง
ดราม่ากันต่อเลยค่ะที่ปัญหาคาใจระหว่างผู้กำกับคนดังพจน์อานนท์กับนิกคุณาทิพย์นะคะ
พระเอกคู่ขวัญคู่ใจเขาแหละล่าสุดพี่พศก็โพสต์ข้อความที่ทนายเดชาเนี่ยเขียนบอกเลยว่า
เตรียมร่างจะฟ้องแล้วเดี๋ยวจะได้เจอกันที่ศาลแล้วนะรอแค่พี่พศเนี่ยไฟเขียวมาเลยทางทนายของพี่พศอานนท์พร้อมแล้ว
ส่วนทางด้านของน้องนิกค่ะก็มีการโพสต์ข้อความทำนองประมาณว่าขอความเห็นใจหน่อย
พศอย่าฟ้องผมเลยนะพี่มีบุญคุณกับผมผมน่ะไม่เคยลืมอาจจะมีอารมณ์กันบ้างผมขอโทษแล้วกัน
ผมอยากเรียนอยากจะทำงานให้แม่ภูมิใจขอโอกาสให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะก็คือแบบคือต้องการขอฉีกสัญญาอยู่ดีนะคะ
ซึ่งทางฝั่งธนายตั้มสิทธานี่นะคะเป็นคนที่มาดูแลคดีความให้กับน้องนิกก็เชื่ออยู่ว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายน่าจะเคลียร์กันได้ไม่ต้องเจอกันที่ศาลหรอกเนาะคุยกันดีก่อนแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะจ๊ะ
ก็เคยรักเคยเอ่ยกันอยู่นะสำหรับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำเห็น ว่าเรื่องไหนเรื่องไหนพี่พจน์อานนท์ก็ใช้ตัวน้องตลอด อืมนะคะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ อืม